การตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเป็นคณะกรรมการที่หาทางออกจริง

อันนี้เราว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย

ผมยัง ยึดมั่นในไอเดียที่ว่า
ชั้นที่เราสามารถคุยกันได้อย่างสันติแล้วหาทางออก

ในชั้นสอสอรอที่เราจะไปออกแบบ

ก็คือว่าต้องการให้รัฐมนูลเข้าไป

ที่รัฐบาลเสนอกับสัดส่วนที่กลุ่มผู้ชุมนุมต้องการมัน

อ๋อไม่ไม่ครับเงื่อนไขคือสองเงื่อนไขของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
สสรที่เป็นผู้ร่างเนี่ยครับจะต้องมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์.
ด้วยระบบที่มันเป็นระบบที่มันเป็นธรรมเสรีและเป็นประชาธิปไตยเงื่อนไขที่สองคือ
ประเด็นต่างตั้งแต่หมวดหนึ่งถึงหมวดสุดท้าย
ต้องนำมาถกเถียงและแก้ไขกันได้

อันนี้คือเงื่อนไขที่เรามองว่าจะเป็นทางออกที่เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง
ในในพื้นที่ปลอดภัย ในพื้นที่ที่เรียกเราเรียกว่าสสร.
คุณศิราค่ะ โอ้โหอันนี้ถามถามแล้วมันนึกสถานการณ์มันยากมากเลยนะในสภา
เพราะว่าข้อเรียกร้องของเขามันมันสูงสุดนะคะ
ก็คือว่าทุกหมวดไม่เว้นทุกหมวดต้องคุยได้
แล้วก็สสรเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีความเป็นไปได้แค่ไหน
มันจะใกล้เข้าไปทางฝั่งผู้ชุมนุมคะ อืม
ถามว่าผู้ชุมนุมเนี่ย มีกี่คน
เสียงส่วนใหญ่ของประเทศไหม นะครับ
จะเอาอะไรก็เอาให้ได้ใช่เหรอ
ก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเสียงนะแล้วก็ถึงต้องถามประชามติ
ถ้าบอกจะรีบรีบร้อนไปถามสอสอในสภา ว่าจะเอาแบบไหน
นี่คือกฎหมายน้องก็เรียนกฎหมายเรียนนิติศาสตร์มารัฐศาสตร์มา
จะเอาแค่คนแค่น้องไม่กี่คนเนี่ย
ตอนนี้เสียงเนี่ยเรียกร้องมันดังแล้ว
คนผู้เกี่ยวข้องอย่างผมเนี่ยสอสอเนี่ย
ก็ต้องผ่านกฎหมาย ก็ต้องเสียงส่วนใหญ่ในสภา
มันถึงจะถึงขั้นตอนตามใจเราได้
แม้กระทั่งเราจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ย
จะซื้อไปดูหนังต้องทำอะไรก็ต้องซื้อตัว
ต้องเดินไประเบียบเวลานะเวลานี้
แต่น้องจะเอาแบบฉันจะไปดูเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
คืออะไรก็จะตามใจน้องอย่างเดียวถึงจะถูกต้อง
พี่ว่ามันไปไม่ได้ เอาเอาเสียงส่วนใหญ่ในสภา
สอสอรอมาจากไหนจะแก้อะไรบ้างนะครับ
แล้วก็ต้องถามประชามติเริ่มยังไงก็แล้วแต่
สอสอคนไหนไม่กล้าลงลงมติว่าต้องแก้ก่อน
แล้วก็ไปถามประชาชนทำประชามติ
ก็ให้ให้อ่านแล้วต้องทำยติก่อนไหมต้องแก้
ใช่ไหมฮะแล้วไม่มีใครทำหรอกผิดกฎหมาย
ตามใจน้องแต่พวกพี่เดือดร้อนอ่าทาง
คือถ้าการมากล่าวหากันว่า

อันนี้ถือว่าเป็นการกล่าวหาที่เกินจริงไปหน่อย

ข้อเรียกร้องของเราคือข้อเรียกร้องตามกระบวนการ
และเราไม่ได้หักคอว่าคุณต้องทำแบบนี้นะ
แต่คือคุณในฐานะที่เป็นรัฐสภาเนี่ย

เสียงมันดังแล้วคนบนท้องถนนผมบอกว่าจำนวน
ผมก็ยังนับไม่ได้เพราะมันเยอะไปหมด
แต่ละที่เกิดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นก็แน่นไปหมด

เป็นยังไงบ้างอะกราวกระจายทั่วประเทศ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้อง
อย่างที่บอกครับยังไงมันต้องกลับไปทำประชามติอยู่แล้ว

คนออกมาชุมนุมเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศจริงหรือเปล่า
ก็วัดกันเลยครับเมื่อผ่านวาระสามทำประชามติ

ไม่มีใครกล้าหรอกครับมันต้องทำประชามติก่อน
นะครับแล้ววันไหนน้องเป็นสอสอเนี่ยน้องก็จะทำอย่างพี่คือ
ตัวกระบวนการนะครับกระบวนการเนี่ยเราบอกว่าว่าตามรัฐธรรมนูญมาทุกประการนะครับ
แต่การทำประชามติก่อนที่จะ ก่อนที่จะมีการพิจารณาของรัฐสภา

ขั้นตอนขออนุญาตทั้งสองท่านค่ะขั้นตอนการทำประชามติเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ดิฉันคิดว่ามันน่าจะผ่านสองด่านลำบากมากค่ะ
สสิระทั้งเรื่องของที่มาสสรและทั้งเรื่องหมวดที่จะแก้ไขเอา
ขออนุญาตอย่าหาว่าอย่างนี้นะคือว่าการที่จะแก้ไขทุกหมวดโดยไม่เว้นเลยเนี่ย
ทางฝั่งผู้ชมนุมเรียกร้องเนี่ยเรียนว่าไม่เกิดขึ้นในสภา
ซึ่งคุณต้องก็น่าจะประเมินตรงกับดิฉันถูกไหม
ผมมีคำอธิบาย คืออย่างนี้
เสียงในสภาไม่มีมันไม่พอที่จะสนับสนุนข้อเรียกร้องคุณนะข้อนี้
คือถ้าเปิดใจจริงเนี่ยทุกหมวดจะต้องพูดถึงได้
แต่อย่างอย่างที่บอกไปมันจะมีมาตราหนึ่งที่ล็อกเอาไว้แล้วว่า
ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ข้ามไม่ได้คือมาตราสองร้อยห้าสิบห้า
มาตราสองห้าห้าก็บอกมีสามประเด็นที่ห้ามแก้เด็ดขาด
คือหนึ่งเรื่องของรูปแบบของรัฐจะต้องเป็นรัฐเดี่ยวเท่านั้น
จะต้องเป็นราชอาณาจักรเท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นระบอบประชาธิปไตย

สามอันเนี้ยคือยังไงเราก็ข้ามเส้นตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยว่ากันได้
ซึ่งหมายความว่าอะไรคะหมายความว่ายังไงก็ยังเรียกร้องให้แก้ทุกหมวด

โดยที่ไม่มีเว้นเอาไว้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่สสร.
เพราะอย่าลืมว่าสองห้าห้าล็อกไว้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวใช่ไหม

เสียงส่วนใหญ่อะ เขาบอกไม่เดือดร้อนเลยเขาไม่ทำ
สองเนี่ยนะทำให้วงตระกูลคลายเดือดร้อน นะครับทำให้บ้านเมืองเสียหายตรงไหน นะครับเสียงส่วนใหญ่ผมเข้าไปลงพื้นที่ของผมเนี่ย
ก็ก็สถาบันนะครับรักสถาบันไม่ไม่แตะต้อง เสียง
ของพวกคุณเนี่ย คุณโดนจากการที่มีแอบมา ใส่สมองพวกคุณไหม
มีกี่คนที่ต้องการแก้
คุณต้องไปถามประชาชน ผมลงพื้นที่เนี่ย
เมื่อวานนี้คนในพื้นที่ผมเนี่ยไปรับเสด็จ
เกือบ หลักสี่เกือบล้างเลย

คุณฟังเฉพาะของพวกคุณ
แล้วมีคนอีแอบถามว่าอีแอบอะ
ที่บอกพวกน้องว่าควรจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง

ออกขึ้นมาเวทีเลย นะครับ

ทีนี้เรียนถามเสริมถามเสริมคุณศิระนั่นแหละค่ะ
คือในในส่วนอันนี้ที่เขาเคยพูดไว้นะคะ
เขาก็พูดเสมอว่าคือที่เขาต้องการให้แก้ทุกหมวด

คือเขาก็เชื่อว่าเดี๋ยวสสลก็จัดการกันเอง
ไม่อยากให้ถูกตัดทิ้งในขั้นตอนนี้

บ้านเมืองเราเรียกร้องประชาธิปไตยใช่ไหมครับ เราก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ทำยังไง
และจะมีสภาเป็นตัวแทนประชาชนเข้าไป ลงมติให้ลงความเห็น
ไปทิศทางไหน ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องประชาธิปไตยเต็มเต็ม
เต็มที่แล้วว่าในประเทศนี้ นะครับคุณก็ผ่านกลไกสอสอ
พูดยังให้สอสอยกมือให้พวกเราลงคะแนนพวกเรา
ว่าจะควรแก้อะไรหรือสอสอรอออกมาแบบไหน นะครับ มันก็ชัดเจนมันก็แค่นี้เอง